เหตุการณ์ที่อุทัยธานีนะคะที่สามี
โกรธภรรยาเพราะว่าไปแอบยืนฟังเห็นภรรยาคุยโทรศัพท์กับคนอื่นแล้วคุยนาน
โมโหนึกว่าภรรยาไปปันใจให้ชายอื่นเอาปืนไปจะเจาะยิงภรรยาเลย
แต่แม่ยายมาเห็นแม่ยายมาห้ามแล้วก็ยืนขวางเลยยิงใส่แม่ยายแม่ยายบาดเจ็บสาหัส
ตัวสามีที่ก่อเหตุก็วิ่งไปถือปืนไปด้วยแล้วก็พยายามเอาปืนจะจ่อหัวจะฆ่าตัวตาย
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่นานเอาน้ำให้เอาบุหรี่ให้ไม่ยอมหยุดสุดท้ายนะ
หยุดได้ด้วยประโยคประโยคเดียวจากลูกสาวอายุเจ็ดขวบเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
อ ฮะ

พ่อลูกพ่อพ่อดีป่ะ เออทุกอย่าง
พ่อมอบตัวหนูจะไปเยี่ยมบ่อยๆแล้ว แล้วพอถ้าเกิดพ่อ
โอ้โหคำพูดของเด็กนะคะครับ
ลูกสาวเจ็ดขวบ
คือทุกอย่างหยุดจบได้ด้วยประโยคประโยคเดียวจากลูกสาว

จากที่เอาปืนจ่อหัวจะฆ่าตัวตายเกลี้ยกล่อมเท่าไหร่

ครับนี่เห็นไหมคะกำลังพาลูกสาวมานี่คนก่อเหตุชื่อว่าเจ๋งนะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเจ๋งเนี่ยมาเจอลูกสาวหน่อย
คุยกับลูกสาวหน่อยนี่ค่ะ
คือตำรวจเกลี้ยกล่อมในเจ๋งนะคะนายนุกูล
มูลลอนโลยขณะใช้ปืนเป็นปืนพกสั้น

เจาะขมับตัวเองจะยิงตัวตายหนีความผิดอะ
ว่าไปยิงนางประนอมอ่ำรุ่งพงศ์แม่ยายจนบาดเจ็บสาหัส
คือนายนุกูลมาง้อขอคืนดีกับภรรยาถึงบ้าน
แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ลงตัวเห็นภรรยาคุยโทรศัพท์อยู่
ว่าคุยกับชายอื่นเอาปืนจะเจาะยิงภรรยาของตัวเอง
นางประนอมแม่ยายมาเห็นเข้าขวางเลยถูกยิง บาดเจ็บสาหัสอะต้องส่งโรงพยาบาล
นี่นะคะพอลูกมาพูดประโยคเดียววางปืนเลยแล้วไปกอดลูกอะค่ะ
ตำรวจใช้ไหวพลิบคือดีมากนะคะเกลี้ยกล่อมอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงไม่หยุดไม่สำเร็จ
ลูกสาวมาแป๊บเดียวพูดประโยคเดียว พ่ออารมณ์เย็นเลยวางปืนแล้วมอบตัวเลย
ครับ คือก่อนที่จะถึงภาพตรงช่วงเวลานี้เนี่ยเขาไปอยู่ในบ่อน้ำตั้งนาน อื
เป็นครึ่งชั่วโมงอะค่ะ มีทั้งนั่งอยู่หรือว่าลงไปยืนอยู่ข้างล่างเนี่ยก็มี ใช่
เจรจาอยู่แบบโอ้โห นานนะครับ
โกหกอะไร
อะโกหกอะไร มันบอกว่ามันจะไม่คุยแล้วมันคุยทำไมพ่อขอโทษพ่อไม่ไหวแล้วเฟสพ่อแม่ขอโทษ วางปืนได้ไหมเอกเจ๋ง
เราลงพื้นที่ไปเนี่ยฮะภาพนี้ฮะที่เขาลงไปอยู่ข้างล่างตั้งนานทีแรกอะ
เนี่ยก่อนที่จะขึ้นมานั่งบนคันดินข้างบนแล้วถึงไปพาลูกสาวมานะครับ
เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการสอบสวนนางทิพพวันอำรุงพลภรรยาของผู้ก่อเหตุนะครับ
บอกว่าได้ทะเลาะกับนายนุกูลหรือว่านายเจ๋งอยู่บ่อยครั้ง
เกี่ยวกับเรื่องที่ในเจ๋งตกเป็นธาตุยาเสพติดนะครับแล้วก็พยายามห้ามให้เลิกก็ไม่ยอมเลิก
จนมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงหลายครั้งนะครับ แล้วในเจ๋งก็ยังหาว่าเธอเนี่ยปันใจให้ชายอื่น
คุยโทรศัพท์กับใครก็ไม่ได้หึงหวงตลอด เลยขอแยกทางกันได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วหนีมาอยู่กับแม่
ก็คือบ้านแม่เนี่ยหลังเกิดเหตุเนี่ยในวันนี้นะครับ ในเจ๋งเนี่ยนะครับ วันนี้ย่องมาจากในป่าด้านหลังบ้านนะฮะ
ภรรยาบอกว่ามาแอบดูนะมาแอบดูเธอ แล้วก็จะมาขอคืนดีด้วยตอนนั้นเธอกำลังคุยโทรศัพท์อยู่
พอในเจ๋งเห็นคุยโทรศัพท์อยู่ก็เข้าใจผิดแล้วก็หึงหวงคิดว่าเธอเนี่ยคุยกับผู้ชายคนอื่น
เข้ามาถึงก็มาทะเลาะมีปากเสียงนะครับแล้วในเจ๋งก็ชักปืนขึ้นมาจะยิงเธอ
แต่ว่าแม่เนี่ยมาเห็นนะครับก็เลยกระโดดมายืนขวางเลยนะแม่ยืนขวางเลยนะครับสุดท้ายปืนที่ยิงออกมาเนี่ยโดนแม่ฮะ
โดนเข้าที่แถวแถวใบหน้าบริเวณปากอะครับ โดนไปนัดหนึ่งนะฮะตอนนี้แม่บาดเจ็บสาหัสครับ
คือเขาเขาแอบเข้าบ้านไปเพราะว่า แม่แม่ให้เข้าบ้านอยู่แล้วพอแอบเข้าบ้านไปแล้วทีนี้แม่คือไปหยิบเหรียญ
ไปหยิบเหรียญมาคือก็เหมือนจะป้องกันตัว แต่เขามีปืน แล้วทางเนี้ยก็มัวแต่โทรหาตำรวจ ก็คือไม่เห็นเลยว่าเขายิงตอนไหน
คือมารู้ตัวอีกทีก็คือกระสุนมาปุ๊บที่เราที่หน้าอกแล้วแม่ก็ล้มเลย
ทะลุแม่ใช่ คือทะลุแม่มาเลย ลูกอะ ลูกอะคือนั่งยกมือไหว้อยู่
พ่ออย่าทำเลยอะไรแบบเนี้ยคือเขาก็พูดตามภาษาเด็กเขาอะคือพ่อทำแม่ทำไมพ่ออย่าทำเลย
ทำไมพ่อทำแบบนี้อะไรแบบเนี้ยคือเขาก็พูดแบบเนี้ยมีเขาก็เลยแบบไม่ไม่ทำแล้วพอเราโทรหาตำรวจเขาก็เลยวิ่งหนีไป
คือเราไม่อยากยุ่งกับเขาแล้วอะ มัน มันเบื่อกับ การที่เขาเที่ยวหึงห่วงแบบไม่เลือกเลยว่าใครเป็นใครอะ คือคนเราต้องมีเพื่อนปะ คนเราต้องมีเพื่อน มีพี่มีน้อง
เขาไม่ได้คิดแบบนั้นเลย เขาหึงทุกคนที่เข้ามาคุยกับเราทำงานยัง
คุยกับลูกค้าไม่ได้เลย คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร
ขณะที่นายวิไลอ่ำรุ้งพงศ์นะฮะ อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นพ่อตาของผู้ก่อเหตุนะครับบอกว่าลูกสาวเนี่ยนะความจริงแล้วเป็นลูกเลี้ยงนะครับ กับนายนุกูลคนก่อเหตุอยู่กินฉันสามีภรรยากันมากว่าเจ็ดปีนะครับก่อนหน้านี้ทั้งสองพักอาศัยในตัวเมืองอุทัยธานีนะ แล้วเท่าที่ทราบก็มีปากเสียงทะเลาะกันอยู่นะครับจนต้องแยกกันอยู่ โดยนางทิพวรรณ
ของกลับมาอยู่ที่บ้านได้ประมาณเดือนอ่าครึ่งเดือนนายนุกูลก็ตามมาง้อตลอดแต่นางทิพวรรณไม่ยอมนะครับ เนื่องจากนายนุกูลเนี่ยติดยาเสพติดอย่างหนัก

จะให้ถึงที่สุดไหม ครับให้ถึงที่สุดเลย
พี่สาวของคนก่อเหตุเราได้คุยด้วยนะครับ
บอกว่าหลังรู้ว่าน้องชายไปก่อเหตุเนี่ยเครียดมาก
ไม่คิดว่าน้องชายจะก่อเหตุการณ์แบบนี้
เรื่องทะเลาะกับภรรยายอมรับว่าที่ผ่านมาน้องชายเนี่ยมาปรึกษาบ้างนะครับ
ปรึกษาเรื่องที่กลัวว่าภรรยาจะมีคนอื่น
ก็แนะนำไปว่าให้ใจเย็นค่อยพูดค่อยจากัน
ส่วนเรื่องน้องชายเสพยาเสพติดหรือไม่
พี่สาวบอกว่าตรงนี้ก็ไม่ทราบนะครับ
แค่ว่ากินเหล้ากินเบียร์เนี่ยอันนี้มีนะครับ
ส่วนสาเหตุที่น้องทำลงไป
พี่สาวบอกว่าคนเราถ้าไม่ถึงที่สุดจริงเนี่ย
เขาก็มีมีบ่นบ่นว่าว่าเหมือนแฟนเขา เหมือนแฟนเขาแบบว่า
มันไม่รู้มันคุยกับใครอะไรอย่างนี้
คือลักษณะว่าคุยเฟสอะ
แต่ว่ามันก็คือแฟนก็ออกจากงาน
ออกจากงานก็หยุดก็หยุดพักนึง
หยุดพักหนึ่งหยุดหยุดอยู่กับงานหยุดอยู่กับบ้านนะเขากับใครอะ
พี่ก็ไม่ว่าหยุดไปมันก็บอกว่ามันก็เลิกคุยแล้ว
แล้วยังไงมันก็มากลับมาคุยกันอีก
คุยเฟสกันไปรอบหนึ่งแล้วไง

แต่พี่ก็ไม่ได้ไม่ได้นั่นอะไร
เพราะว่าเรื่องส่วนตัวเขาน้องพี่มันอาจจะไม่ดีก็ได้

คล้ายว่าบางทีกินเหล้าบางทีมันก็อาจจะงี่เง่าบ้าง
มันกินแบบกินเบียร์มันก็ไม่ได้นั่นอะ
พูดถึงถ้าไม่ได้ไปยั่วยุอารมณ์อะไรมาก

ทำหรอกพูดถึงคนอะ คนอะถ้ามันไม่ที่สุดอะมันไม่ทำหรอก
ต่อให้ถึงที่สุดก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะ อืม

ถึงที่สุดเรื่องไหนก็แล้วแต่ก็ไปก่อเหตุอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เราคุยกับหัวหน้างานของผู้ก่อเหตุนะครับ
ซึ่งก็ทำงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรำนะฮะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาทำงานเป็นเวรเปรย์นะครับ
เป็นลูกจ้างชั่วคราวมาทำงานได้ประมาณปีกว่า
ลักษณะนิสัยก็ร่าเริงปกติดีเหมือนคนทั่วไป
แต่เรื่องส่วนตัวไม่เคยคุยกันนะฮะ

คนร่าเริงไม่ไม่ไม่ได้มีพฤติกรรมที่จะทำร้ายใครอะไรใคร แล้วก่อนก่อนอันนี้พอทราบ
ไหมครับว่าเขามีพฤติกรรมเสพยาเสพติด พอดีว่าเขาเพิ่งมาอยู่แผนกพี่ประมาณสักปีกว่าๆแต่ก่อน

งานคนไข้อุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะแต่พอดีงานสนามเขางานน้อยเขาก็เลยยึดให้มาอยู่ที่ตรงนี้
แต่หลังจากมาก็โอเคดีอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่นะคะทีนี้ค่ะที่เราให้ดูคลิปภาพไปตั้งแต่ต้นนะคะ
หนูน้อยวัยเจ็ดขวบที่ไปเจรจากับคุณพ่อ
ประโยคเดียวคุณพ่อวางปืนเลยคือหยุดทุกอย่างเลย
หนูน้อยคนนี้ค่ะที่เจ้าหน้าที่พาไปเนี่ยนะคะ
โอ้โหต้องไปคุยดูหน่อยว่าโอ้โหทำไมน้องเขาเก่งจัง
เราได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะคือน้องเนี่ยอายุเจ็ดขวบอยู่ปหนึ่งนะ
ชื่อน้องเบนค่ะเป็นคนรักสวยรักงามเพื่อนเยอะ
ชอบเต้นชอบแสดงออกชอบดูละครชอบดูการ์ตูนเป็นแนวเจ้าหญิงนะคะ
อันนี้คุณแม่ให้ข้อมูลมาเราไปถามมานะคะ
ส่วนอาการบาดเจ็บของแม่ยายผู้ก่อเหตุนะคะ
ที่บอกอาการสาหัสแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
นี่นะคะถูกยิงเข้าที่แก้มทะลุท้ายทอย
แต่ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลอุทัยธานีนะคะ

ขอทำเป็นภาพขาวดำนะคะนั่นคือกองเลือดเลยอะค่ะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจบอกว่ารวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็นำตัวผู้ก่อเหตุก็คือในเจ๋งหรือนายนุกูล
ไปสอบสวนและแจ้งข้อหาพยายามฆ่ามีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาเสพยาบ้าด้วยนะคะ
อืม อ่า ก็เสพยาบ้าจริงนะ